สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ
กี่คนกี่คน สามคนพูดผิดเจอกับเราสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง
ชิสา เป็นชิสาลายจุดชมพู ดูน่ารักดีเนาะ ค่ะ อ่า ใช่ครับ
แหมเขายังไม่ทันลาเลยคุณบอกเหลือสอง
คนแล้วยังอยู่ฮะ ใช่ค่ะก็ยังอยู่ด้วยกันครบถ้วนสามคนกับหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั่งดูเราเฉยอยากจะให้มีกิจกรรมส่งไลน์มาคุยกันหน่อย

เฮ้ย เสียงดีมากเลยนะครับ ลองฟังดูไหมครับ
ลองคุณชนะลองสิคุณหูดีเป็นคนหูดีคุณต้องฟัง

เขาฮาไปมากแล้ว
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมจริงๆนะครับไม่กล้าฟังกลัวหูแตกด้วยถ้าเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมอยากได้ไหมถ้าอยากได้

ด้วยการส่งข้อความมาตอบคำถามที่ว่า

คุณเนี่ยอยากเห็นความพิเศษอะไร

ส่งมาเลยแล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะหนึ่งรางวัลเท่านั้นที่จะได้รับของรางวัลสุดเก๋นี้ไป
นะคะก็เรียกว่าส่งกันเข้ามาได้เรารออ่านทุกข้อความเลยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมจะสามารถไปไหนก็ได้แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะดูรายการดีของไทยรัฐทีวีไปด้วยกันจ้ะ
ครับส่วนวันนี้นะฮะเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า
บอกกล่าวกันหน่อยเรื่องของราคาน้ำมันมันเป็นสิ่งที่ผูกพันกับเรา

ก็มีข่าวดีมาบ้างแล้วนะครับพวกกลุ่มแก๊สโอฮอล
เขาบอกว่าลดนะลดตั้งหนึ่งบาทนะ

มีผลแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนวันนี้ที่น้ำมันหมด
รีบไปเติมเลยครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ากลุ่มแก๊สโซฮอลนะฮะ
ลดแล้วปรับลดลิตรละหนึ่งบาททุกชนิดนะ
ลดลงลิตรละหกสิบสตางค์ครับ ก็ยังดี
ใครที่ใช้น้ำมันดีเซลแต่ว่าเป็นดีเซลไฮพรีเมียม
ลดหนึ่งตั้งหนึ่งบาทอะ ลิตรละบาทลดลงมาเหมือนกัน โอ้
แต่ถ้าเป็นดีเซลชนิดอื่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ดีเซลธรรมดานั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ เกือบสามสิบห้าบาทอะนะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าจะตรึงราคาดีเซลชนิดนี้ต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์

มติของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบน.
แม้ว่าสถานการณ์น้ำมันในตลาดโลกตอนนี้ต้องบอกว่ามันลดลงนะ
แต่ว่าการตรึงราคาในครั้งนี้นะครับมันมีเหตุผลจะเล่าให้ฟัง
เพราะว่าเขาต้องการจะนำเงินไปสมทบในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ที่เพิ่มการเก็บเงินเข้ากองทุนให้ได้ถึงลิตรละสองบาท
เพื่ออะไรล่ะทำไมต้องชดเชยเยอะขนาดนี้
เพื่อเป็นการชดเชยกองทุนน้ำมันที่ติดลบอยู่นั่นเอง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันอีกทีว่าดีเซลจะปรับลดลงมาหรือไม่
ถ้าดีเซลลดลงมาโอ้ยหลายคนดีใจเลย
ใช่ค่ะเรื่องของน้ำมันก็ว่ากันไปเนาะ
ใครอยากขับขี่รถไปไหนก็เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ใช้ให้ประหยัดด้วยละกัน
อะมาที่เรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลกันบ้าง
คุณเห็นไหมเขาไปต่อคิวอะไรกัน
เขาไปรอกันที่หน้าตู้เพื่อที่จะทำการจองซื้อล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดใหม่ไง โอ้โหเขาบอกว่ามียอดจองเนี่ยนะฮะที่เป็นยอดจองเล่มๆเนี่ย ตั้งห้าแสนกว่าเล่ม ค่ะ อืม
แล้วก็มีผู้ที่มีสิทธิ์ทำรายการอยู่สักแสนห้าหมื่นกว่าคนมันก็อาจจะมีผู้ที่มีสิทธิ์แต่ไม่ได้รับสลากครบทุกคนไง

รวม ไปถึง ไม่อยาก ไปไหน อยู่บ้าน ทำได้ไหม สี่ เริ่มออกจาก คิวตามลำดับก่อนหลัง หากส
ใช่ไหมล่ะก็ได้ทั้ง เน็ต แบงกิ้ง แอปเป๋าตังก็ ทำได้เขา บอกว่ามัน รวดเร็ว สะดวกแล้วก็ เสถียรกว่าด้วย ปลอดภัยอีก ต่างหาก ซึ่งสลาก สั่งจอง ก็คือ สลากที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัด พิมพ์ตามจำนวน ที่มีการ สั่ง จองไ
ไม่ต้องไป นอนรอ หน้า ตู้ ทั้งหมด ทั้งมวลนะ ฮะทางภาครัฐเขา ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะโดยผู้ที่ทำการจองจะได้รับ การจัดสรร สลากเมื่อมียอดสั่ง จองครบ ทุกหมื่นเล่มคู่อืมใช่
เรื่องของการขายสลากให้กับผู้ค้านะครับ ใช่ค่ะอีกหนึ่งข่าวดีแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรู้สำหรับคนที่ถือบัตรทอง
ก็คือบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนาะก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการย้ายสถานที่ให้บริการ
ซึ่งวิธีการย้ายเนี่ยเขาทำได้แบบไหนบ้างวันนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ
อะอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวนะคะที่ต้องรู้ก็คือทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชค่ะเขาก็ได้ยกระดับสิทธิบัตรทองแก่ผู้ที่ต้องการย้ายหน่วยบริการแล้วนะคะ
ก็คือว่าสามารถทำเรื่องย้ายแล้วเกิดสิทธิ์คือมีสิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอสิบห้าวันสามารถย้ายได้สะดวกสบายวิธีการย้ายมีสองวิธีนะ

วิธีย้ายอย่างแรกนะคือย้ายกับสถานพยาบาลและหน่วยบริการเลยค่ะก็คือไปติดต่อในแต่ละพื้นที่ถ้ากรุงเทพก็คือติดต่อที่สำนักงานเขตสิบเก้าแห่ง
ส่วนต่างจังหวัดติดต่อที่โรงพยาบาลส่วนตำบลหรือโรงพยาบาลรัฐติดต่อในวันเวลาราชการนะคะ
เพียงแค่ไปติดต่อบอกเขานะคะว่าต้องการย้ายสถานที่รับบริการก็เรียบร้อย
ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ย้ายสิทธิ์บัตรทองก็ได้แก่ หนึ่ง สูติบัตร สอง บัตรประชาชนครับ
กรณีที่พักอาศัยอยู่ไม่ตรงกับที่อยู่หน้าบัตรประชาชนเนี่ยก็ให้ใช้เอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างเช่นหนังสือรับรองการพักอาศัยแล้วมีลายเซ็นเจ้าของบ้านรับรอง
หรือหนังสือรับรองของผู้นำชุมชนหรือนายจ้าง

ก็คือคุณต้องไปทำไปแจ้งเรื่องไหมล่ะ เออ ค่ะแล้วก็เอาบัตรประชาชนนี่แหละไป นะคะอีกข้อนึงก็คือสำหรับคนที่สมมติที่อยู่อยู่ต่างจังหวัดเนี้ยแล้ว ตัวเราอยู่ต้องไปแจ้งเนาะใช่ไหมเออ เนาะ เออๆ

การไปใช้สิทธิ์แล้วก็นี่แหละอย่างที่บอกไปข้อสามเนี่ยนะคะมีหนังสือรับรองของคนที่พักอาศัย

พักก็ว่ากันไปหรือว่าเอกสารหลักฐานใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ
เอกสารที่รับรองว่าคุณอยู่ที่ไหนเป็นหลัก เป็นแหล่งนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คือสำหรับกรณีที่ใครสะดวกไปเองไปด้วยตัวเอง
อีกวิธีหนึ่งดิฉันเนี่ยลองดูแล้ว ยังไงครับ

ส่วนอันนี้ก็คือในแอปพลิเคชันสปสชมีสองทางนะคะ
เลือกได้เลยอย่างสปสชกดเข้าไปเป็นเพื่อน
มันก็จะมีช่องให้เรากดว่าเราจะเลือกลงทะเบียนย้ายนะคะ

คิดว่าวิธีทางไลน์น่าจะสะดวกกับหลายคนเพราะว่าใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ

แล้วกดแชทเข้าไปตามรูปนะพอกดแชทมาปุ๊บเนี่ย
ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะเขาจะมีบอกเลย
ให้กดเข้าไปได้แล้วก็ทำตามขั้นตอนมีคำอธิบายให้เรา

ลองดูแปลว่าแอดไลน์ไปเลยง่ายนะคะ
ถ้าผู้เท่าผู้แก่ยังไงซะให้ลูกหลานช่วยทำ
ได้เลยเหมือนกันก็สะดวกดีใช่ค่ะ
ผิดกดพลาดอะไรเนาะจะ ได้ไม่มีปัญหา ค่ะ เนาะ ครับ อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่าอะไรนี่เขาเพิ่งเขาแต่งไปมีลูกสองแล้วจะให้หย่าทำไมไม่หย่า เขารัก กันดีไม่หย่า อะไรคะคุณ อะไรยังไม่หย่าใช่ไหมแต่ว่าอย่าเพิ่งกดแบบนี้นะครับถ้าเจอสัมภากรเห็นเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างเป็นสัมภากรแ ล้วก็ไลน์ไปหาร้านอ๋ออ๋อ
ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ใช่ครับนี่ฮะห้ามกดเด็ดขาดพระทำไมไปดูครับ อ๋อเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ตกใจหมดเลยคุณจูด้ง นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เขาได้ออกมาเตือนแล้วนะครับว่าอย่าหลงกลนะฮะ มิจฉาชีพแนวใหม่
คือเขาเนี่ยแกล้งปลอมมาเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรครับ
แล้วก็ติดต่อมาหาร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครับ
เพื่อหลอกให้แอดไลน์แล้วก็ให้กดยืนยันสิทธิ์
หรือว่ายืนยันอะไรก็ตามแต่อย่ากดเป็นอันเด็ดขาดนะครับ
เนื่องจากทางกรมสรรพากรเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายให้ร้านค้าเนี่ยยืนยันตัวตนครับ
รวมถึงกรอกข้อมูลผ่านลิงก์ในไลน์ต่างเนี่ยไม่มีเลยอย่ากดนะครับผม
หากมีข้อสงสัยเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์
อะ เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะจากที่เคยได้ยินมานะ
ส่วนใหญ่ที่หลอกว่าเป็นกรมสรรพากรเนี่ยหลักเขาจะมาอะไรรู้ไหม
หลอกว่าคุณยังไม่ได้เสียภาษีหรือไม่ก็มีโอกาสจะได้เงินภาษีคืน
พอรู้ว่าจะได้เงินคืนเยอะเนี่ย รีบกดเลยค่ะ
ถูกต้องมันจะมาในลักษณะแบบนี้นี่แหละ
ค่ะจริงกรมสรรพากรเขาไม่ได้ส่งข่าวสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะ

คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดสมุทรประการไปดูกันหน่อย
ประชาชนเขาเรียกร้องมาให้ไปดูเสาไฟต้นนี้หน่อย

เหลือแต่สายไฟประชาชนแถวนั้นเขาก็กลัวสิครับ
เป็นกังวลด้วยว่ามันจะเกิดเหตุไฟช็อตถ้าเกิดน้ำท่วมมา

แล้วดูเขาทำแบบนี้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ฮะ

ล้อเห็นไหมยางล้อรถยนต์
แล้วก็มี ครอบ แล้วก็มีกลวยอยู่ด้านบน

แสดงให้เห็นแล้วก็เขียนพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์สิ

กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้
แล้วก็มีสายไฟโผล่ออกมาบนทางเดินเนี่ยฮะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกตามภาพเลย
ยางล้อรถยนต์รอบเอาไว้แล้วก็มีกลวยชี้ไว้แบบนี้

จะมาจัดการเสียทีถามว่าแจ้งไปนานหรือยัง
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปอันนี้เขาพูดมาเองนะ

เออนี่มันหกห้าแล้วอะ

เขาบอกว่าแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

ประชาชนแถวนั้นเขาก็เกิดความกังวล
ก็เลยบอกกับทางไทยรัฐทีวีบอกว่า

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็พบอย่างนั้นจริง

มันยังอยู่อย่างนี้เลยคุณชิสาคุณจูด้ง

เป็นสี แดงๆ ชมพูอย่างนี้ เป็นสี ส้มละค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
เมื่อปีหกสองมันเคยเกิดอุบัติเหตุ

ก็แจ้งเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วยังเหลือสายไฟเอาไว้ไง

เอาออกไปด้วยแล้วอยู่อย่างนั้นเป็นสามปีแล้ว
ส่วนคุณป้าเมื่อสักครู่เล่าให้เราฟัง

เพื่อจะดูภายในมันเกิดอะไรขึ้น
สายไฟระยงระยางแบบนี้จริง

มันจะเกิดเหตุอันตรายขึ้นไหม

แล้วเกิดเหตุนักเรียนโดนไฟช็อตหน้าโรงเรียน

ที่มีพลเมืองดีมาช่วยได้ที่อุดรธานีนั่นน่ะจำได้ไหมที่เป็น

อีกเรื่องนี้ก็เรียกว่าฝากบอกต่อกันไปนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คงต้องมา

บอกป้ายบอกทาง

และถ้าประตูน้ำต้องสะกดยังไง

รถเมษายหกศูนย์เป็นภาษาอังกฤษ

โฟกัสที่บรรทัศน์สุดท้ายบรรทัศน์ล่างชื่อกลางเออ

กับป้ายบอกทางของรถประจำทาง

บี เอ เอ็น จี เค พี ไอ
บางที ไม่รู้เหมือน บางที

มันต้องยึดหลักแบบไหนนะคะ

ก็ยังไม่ทราบแต่คุณผู้ชมลองดูมันมีปัญหาหลายคำ

คลองตันประตูน้ำป่าคลองตลาด
มันเหมือนจะสลับสับเปลี่ยนกันมั่วไปหมดเลย

ทางเพจรถเมไทยแฟนคลับ

ถ้าหากว่ารู้แล้วก็ปรับเปลี่ยน

ก็คือพร้อมปรับเปลี่ยนให้ แก้ไขให้ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ก็เป็น

เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องโดยเฉพาะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาบ้านเราแล้ว
เขาจะได้ไม่งงเนาะว่าตกลงจะไปพัทูน่าหรือไปประตูน้ำ

ไปประตูน้ำไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า
เออเดี๋ยวจะได้ปลาทูไปแทน อุตส่าห์ไปจะถึงประตูน้ำดันเจอปลาทูซะก่อน ค่ะ
ต้องไปแม่กองอีกนะหน้างอคอหัก
จำกรณีของทหารท่านหนึ่งได้ไหมทหารช้ำรักเข้าไปในห้อง
แล้วปรากฏว่าเจอแฟนตัวเองอยู่กับผู้ชายคนอื่น
แต่ว่าล่าสุดนะครับพลทหารคนนี้กำลังจะได้เป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วครับ

นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นหน้านะ คือเขา ใช่
ตอนนั้นเขาถ่ายถ่ายกล้องหน้า เราไม่ได้เห็นหน้า อา
แต่ตอนนี้เนี่ยฮะเป็นไงโฉมหน้าของเขา

เจ้าของคลิปวิดีโอทหารช้ำรักเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับการติดต่อจากเจ้าของค่ายเพลง
นาคาราชคู่ให้มาเป็นพระเอกหรือว่านักแสดงนำ
ในเอ็มวีเพลงคนเหงาเพลงเศร้าเล่าเข้ม

เพลงคนเหงา เพลงเศร้าเหล้าเข้ม

ชื่ออาจจะยาวหน่อยแต่เขาบอกว่าเพลงนี้

ตาม แฟนคลับใน TikTok ครับ คือ เหมือน ทางค่ายอะวัน ที่สิบสาม ใช่ไหมฮะอืม
เขาวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะทำเพลงนี้
แต่วันที่สิบสี่เขาเจอคลิปของของพลทหารท่านนี้พอดี

ขออนุญาตนิดเดียวคือเรื่องของเรื่องเจ้าของค่ายน่ะ

แต่พอพี่เขาเจอคลิปนี้คุณชนะเลยพลาดเลย
เศร้าเลยนะคะคุณชนะนะ อดเลยอะว่าจะ
เอาไหมเอาดี ไหมแฟนคลับว่าเอาเลยลุยเลยโอกาสมาแล้วดีไหม
ครับ เออแล้วก็ได้ค่าตัวดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของน้องเขา
น้องเขาบอกว่ามีสาวมาจีบด้วย

เป็นไงนี่คุณชนะออกทีวีตั้งนานยังก็เงียบอยู่เลยนะ
จริงนะเป็นไปได้นะไม่ต้องขึ้นหน้าผมก็ได้
จะขึ้นเบอร์โทรผมไปเลยเผื่อจะมีคนติดต่อมาบ้าง ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องเขาหน่อยไหม ดี มีมีครับมีมีทักเข้ามาก็เยอะอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังเข็ดกับเรื่อง
นี้อยู่แต่ก็มีตอบบ้างคุยบ้างอยู่ครับไม่ได้แบบยังไม่จริงจังเท่าไหร่ นี่ครับทางด้านนาย
ขออภัยเจ้าของค่ายเพลงนาคาราชคู่เนี่ยเขาก็บอกว่าเนื้อหาเพลงเนี่ย
มันตรงกับชีวิตน้องเขาก็เลยชวนน้องเขามาเป็นพระเอก เอ็ม วี นะครับ
เนี่ยฮะก็เดี๋ยวก็รอดูผลงานของน้องเขาต่อไปแล้วกันนะ

ขออนุญาต นิดเดียวเห็นเขาบอกว่าตรงตั้งแต่ต้นเรื่อง ค่ะ
ต้นคลิปเลยคุณจูด้ง นั่นไง ตรงตั้งแต่รองเท้าเลย
ตั้งแต่เริ่มคลิปรองเท้าคู่หน้าห้องเช่าเนี่ยแบบนี้
คือเจ้าของเพลงเขาเห็นปั๊บเขาโอ้โห
ทำไมเรื่องราวมันช่างได้ตรง
นั่นน่ะสิ ขนาดนั้นเลยต้องติดต่ออะพลทหารท่านนี้น้องเอิร์ธใช่ไหม มาเป็นพระเอก เอ็ม วี อะ ใช่ครับ
เชื่อว่ายอดวิวต้องพุ่งแน่เลย ครับ
มาดูเรื่องนี้หน่อยความหวังดีของลูกสาว
อยากให้แม่ได้ทานนมเปรี้ยวก็ซื้อมาหลายขวด
มันอาจจะลำบากนะลูกสาวจัดให้เสียบหลอดดูดมันทุกขวดเลยครับ
ซื้อยาคูลท์มาโหลนึง สิบสองขวด
ใช้ลูกเอาไปวางใส่ตู้เย็นให้หน่อยค่ะ
พอเขาวางเสร็จเรียงเสร็จอะไรเสร็จตะโกนบอกแม่ว่า
แม่จะจาเจาะให้แล้วนะทุกขวดเลย
จาเจาะให้แล้วนะ ทุกขวดเลย
ตาเจาะให้แล้วนะ ทุกขวดเลย
เลยต้องกินให้หมดในวันนี้ไม่งั้นมันจะเสีย

โหย
ลูกหวังดี แม่จ๋า ก็แช่ไว้ในตู้เย็นอย่างเงี้ย แม่อยากกินเมื่อไหร่ จ้า จ้า ค่ะ
ก็หยิบไปแต่ขวดไม่ต้องเจาะหรอกหนูเจาะให้หมดแล้ว
แล้วหนูเจาะทุกขวดแล้วแม่จะกินขวดไหนล่ะลูก

เฮ้ย ถ้าไม่กินน่ะ

โอ้แม่ไม่เข้าห้องน้ำทั้งวันทั้งคืนเหรอคะ
เรื่องของเรื่องอย่าไปพูดให้มันผิด

คือเรื่องของเรื่องนมเปรี้ยวของยี่ห้อนี้เขาก็ดี

ผมก็คนนึงที่กินเอางี้ละกันถ้าหากว่ากินเยอะไป
ผมว่ามันก็คงจะไม่ได้ทำให้ถึงขั้นแบบว่าต้อง
ไม่ถึงขั้นนั้น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดหรอกมั้ง

เออ แต่เรื่องของเรื่องเขาก็คงกล่าวว่าเออกะกินหลายๆวัน แม่คงอิ่มไปอีก

มาจ้าฟรีจ้าฟรีจ้า
อะไรฟรีแจกจ้า

คุณสักอันไหม สักอันไหมครับ

แล้วคุณเอามาแปะทำไมเยอะแยะครับคุณจูด้งเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ครับที่แปะแบบนี้เนี่ยผมไปเจอรถคันหนึ่งมา
เขาจิตใจดีมากจิตใจดีกว่าผมอีกครับ

นี่ฮะเจ้าของรถคันนี้
เขาคือเขาแปะขนมไว้เต็มรถแบบนี้เห็นไหมโอ้โห

มีทั้งขนมมีทั้งแมสโอ้โห
นี่มันมินิมาตรหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห

เหนียวจริงเลยหน้าผมเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเคยมีคนถ่ายคลิปไว้
ขณะติดไฟแดงแล้วก็มันก็เป็นกระแส
แล้วคนก็เลยแบบถ่ายแชร์กันโอ้โหเยอะแยะเลยคุณผู้ชม
นี่นะฮะว่าคือพอทีมข่าวเราเนี่ย
เห็นแบบนี้ก็เลยลงไปตามหาเจ้าของรถซะหน่อย
ว่าเป็นใครมาจากไหนกันหรือ
ปรากฏว่าเจ้าของรถคือคุณสุพิชยา
อายุ สามสิบ ปีครับ อยู่ที่อำเภออำเภอป่าแดด

เขาเนี่ยได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่า

คือเป็นวันเกิดของลูกสาวครับชื่อว่าน้องมาเวล
อายุครบหนึ่งปีก็เลยเอ๊ะ
ชวนน้องสาวชื่อคุณสวิตานะฮะ
มาซื้อขนมขบเคี้ยวแล้วก็พวกหน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ

เพื่อให้เด็กหรือว่าผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยเลย
ทีแรกเห็นก็แปลกใจว่าทำไมเอามาแปะแบบนี้
แต่ว่า พอเขารู้เนี่ย

จิตใจดี อยากเห็นรถคันนี้นะ
วิ่งไปแถว ลพบุรี ตรงปางสามยอดอะแถวไหนคะ ทำไมอะ
โอ้โห รู้แล้วรู้แล้วใครจะเป็นคนมาเด็ดก่อน
ผมบอกเลยนะไม่ไม่เหลือ อย่างไวอะ
หายเลย เออเจี๊ยกเลยอะเออนะก็เป็นไอเดียที่ดีชื่นชม

ใช่ครับไม่รู้ใครหยิบไปเนี่ย โอ้โห ดีดีทำบุญหรือว่าทำบุญ
ที่จะแนะนำกันวันนี้เอาใจสายกระทะร้อนอ่าร้านนี้อยู่ที่เยาวราชนะคะ
เด็ดแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันในช่วง
สบัดรอบกรุง

น่ากินนะครับ ใช่เสิร์ฟมาในกระทะร้อนเลย
ไม่ว่าจะเป็นสุกี้เอ่ยเป็นผัดหมี่เอ่ย
ใดก็แล้วแต่แต่เอกลักษณ์คือร้อนเลยจ้า
ร้านนี้คือครัวพรมัยนะคะ
อยู่ที่ซอยแปลงนามถนนเยาวราชค่ะ
เราตามผู้ใช้งานติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าคุณนันทชัยสิบแปดไปค่ะ
เห็นเลยว่าร้านเนี่ยใหญ่โต
เมนูก็มากมายลูกค้าก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ

มีทั้งซุกกี้มีทั้งเส้นหมี่ผัดกระเฉดทะเลยักษ์
หลากหลายมากมายจริงมีหอยนังรมทอดด้วยนะคุณชนะ
อันนี้ไหมอะ ส้มตำกระทะร้อน อะไรคะ โอ้
ของกินดีคุณก็ไปทำให้มันแปลกเอาอย่างนี้
ถ้าคุณอยากกินกระทะร้อนคุณไปร้านนี้นะคะ
ไปได้เลยเขาเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีสอง
เออเป็นสายกลางคืน สรุปไม่มีจริงเหรอส้มตำกระทะร้อน
เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณกินเอง เอาให้ ร้อนไปเลย อยากกินอะไรแต่แปลกๆก็ได้นะคุณ ยำ กระทะร้อน เออ
หน้าตาแปลกไม่พอนะ เออเอาร้านหยุดวันจันทร์ย้ำตรงนี้หยุดวันจันทร์
อังคารถึงอาทิตย์หกโมงเย็นถึงตีสองนะจ๊ะ
แล้วก็ร้านมีหลายสาขาด้วยลองเข้าไปเช็คในเฟซบุ๊คเขาได้เลย
เยาวราชนี่ของกินเยอะแยะจริงเดี๋ยวต้องลองไปกันดูครับ
ได้ครับพาไปดูคลิปนี้หน่อย
ต้องบอกเลยว่าดูแล้วหัวเราะตามแน่นอนติดตามได้ในช่วง

ใครทำ

เดี๋ยวไปหิวหัวเราะมาจากไหน
จริง หัวเราะแบบท้องคัดท้องแข็งอะหัวเราะตัวงออะ ค้างเหรอฮะ

หรือใครทำให้เขาขำหรือว่ามีอะไรเข้าไปในกระโปรงน้องเขา

เนี่ยโอ้โหคือมันไม่มีสาเหตุแต่ว่ามันก็สนุก
คือน้องสังเกตว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ขำตามเหมือนกันนะ

เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา

แข็งเลยนะบางทีมันอันตรายเหมือนกันนะ

มันจะหายใจไม่ทัน
จริง เนอะเออลองไหม

ขำกันไป นะครับผมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
พาไปดูการยิงลูกโทษของน้องคนนี้
ที่บอกเลยว่ามันต้องคำนวณถึงจะสำเร็จครับ
เอออุตส่าห์เล็ง เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราวัดจากดิบดี
นะอะ ชื่อดูอะจึ๊บอะจึ๊บวางไว้ที่เส้นตรงนี้ เออเดินไป อืมอ่า
ตรงๆแบบนี้เลยเออยัง ไงต่อ เล็งอ่าตรงกลางแน่นอนบอก เลยเพื่อนดูไว้ เออ เอาวัด ก่อนเล็งใช่ไหมเล็งทิศก่อนใช่ไหมค่ะ อืม เออแล้วไงทีนี้พอนี่
เล็งเสร็จเรียบร้อย กลับมา เล็งเสร็จแล้วบอก ดูไว้เลย
มั่นใจอ้ายเข้าแน่นอน

ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาไปเดี๋ยว
จริงคนเรามันต้องมีความพยายาม

ผมก็ชอบเล่นกับเพื่อนนะอย่างนี้ตอนเด็ก
แข่งกันว่าระยะไกลอย่างนี้
ประตูรูหนูอย่างนี้เขาเรียกประตูรูหนู ใช่ไหมคะ

คือมันยากยิ่งไกลประตูก็เล็ก

เพราะฉะนั้นใครที่เตะเข้านี่คือชนะ
บางทีต้องเล็งแบบไหนเล็งเหมือนก๊อฟอะ

เป็นลายลายมันจะเอียงพื้นมันเอียง
พื้นมันเอียงแล้วถ้าเตะแบบไม่ดีแล้วก็เออ

ภาษาเด็กบ้านแวร์ออกข้าง

ต้อง โอ้ไม่ง่ายไม่ง่ายบอกเลยไม่ง่ายไอ้หนูฝึกไว้
อืมนะ
อาจจะเป็นนักบอลทีมชาติไทยในอนาคตก็ได้

เชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้เลยกับทางไทยรัฐทีวีของเรา
ไปติดตามกันนะครับใครอยากไปดูแบบสดถึงที่สนามแนะนำไปเชียงใหม่

แต่ถ้าอยากจะดูถ่ายทอดสดก็ดูกับเรานะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ได้ดูแน่นอนไทยนะฮะจะเจอกับมาเลเซีย
เริ่มถ่ายทอดสดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
ติดตามกันด้วยนะครับ

งานนี้นะคะยังไงก็รอติดตามทาง

แล้วคุณผู้ชมมาดูเรื่องของพายุกันหน่อย
ช่วงนี้หลายคนคงตกออกตกใจเรื่องของฝนฟ้าอากาศ
มีพายุฟิโอน่าที่ตอนนี้กำลังไต่ระดับความแรงขึ้นค่ะ
จะแรงขนาดไหนจะมีผลกระทบต่อที่ใดบ้าง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์พายุเฮอริเคนฟิโอน่า
คือวานนี้มันพัดถล่มเปอร์โตริโก
วันนี้ล่าสุดนะคะก็คือโดนที่โดมินิกันค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยในหนึ่งรายนะคะ

เฮอริเคนฟิโอน่ายังคงทำให้เกิดฝนตกหนัก
ลมกระโชกแรงนะคะโดยกำลังลมเนี่ยสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
พายุเฮอริเคนมีกำลังแรงระดับหนึ่งนะคะ
ซึ่งลูกนี้กำลังมีแนวโน้มว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นระดับสาม
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือของเกาะฮิสปันโยลา
ซึ่งเป็นเกาะที่เป็นที่ตั้งของประเทศโดมินิกันและเฮตินะคะ
ด้านศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐบอกว่าได้ออกคำเตือนความเสี่ยงพายุเฮอริเคน
ต่อหมู่เกาะเติร์กและเคคอส
ขณะที่ประเทศบาฮามาสอาจจะมีฝนตกหนักในช่วงเช้าวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นก็คือวันนี้ด้วย
ทางการปอโตริโก้ก็ประกาศเตือนประชาชนให้ระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงดินโคลนถล่มนะคะ
ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อให้ทางการท้องถิ่นนั้นได้เตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติครั้งนี้
รวมถึงช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย
คุณชิสาคุณดูสิลากแบบไปเลยเมื่อกี้
จริงค่ะแล้วดูน้ำ มวลน้ำมหาศาลนะ
เฮอริเคนบ้านเขาถ้าขึ้นเฮอริเคนเมื่อไหร่นี่ก็คือเสียหายเยอะเลยเหมือนกัน
ก็อยู่ที่การรับมือแล้วก็เรื่องของการเตือนภัยด้วยนะคะ
บ้านเราเองช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนนะ
ต่อเนื่องจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศมาอยู่
ก็ระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำ
ครับ ถามคุณชิสาอย่างนี้มีเรื่องอะไรที่สามีทำแล้วรับไม่ได้ไหมครับ อุ้ย
มันมีเวลาสักเท่าไหร่จะได้พูด

เดี๋ยวเวลาจะไม่พอคุณจะพูดเรื่องอะไร
คือสามีท่านนี้เขาทำอะไรไม่รู้แต่ภรรยาบอกเลยว่าไม่ปลื้มครับ
จังมากอะเฮ้ยเมื่อไหร่จะกลับ
ประมาณนั้น คิดเหมือนกันเหมือนมาตามสามีกลับบ้านแบบ นี่

คืนนี้ขอนอนบ้านน้องพรได้ไหม หน้า แล้วดูหน้าแม่

นะแต่ดูภาพนี้แล้วก็น่ารักก็คงจะปล่อยให้ร้องอีกสักเพลงสองเพลงแล้วค่อยกลับ

ตอนกลับบ้านเนี่ยไม่อยากคิดสภาพเลยเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมครับความสัมพันธ์แม่ลูกมันช่างดูน่ารัก
ไปดูกันหน่อยแม่ลูกคู่นี้
แหมเขาทำอะไรกันถึงเป็นเรื่องเป็นราว
ให้เราได้มาเล่ากันในรายการ
คู่กัดสะบัดข่าว เชิญจ้า
กลับมาในเบรกนี้ไปดูความน่ารักของแม่ลูกผูกพันกัน

เด็กตัวน้อยกับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่
ดูสิว่าจะน่ารักขนาดไหนครับ

ก็เดินโตเต๋ตามภาษาอุ้ย

แผ่นดินไหวหรืออะไรเกิดขึ้น

เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้มาชนก้นแม่
ไม่ใช่ตัวอะไรหรอกแม่หนูนี่แหละแม่

จังหวะมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะพอดี
เข้าใจได้ ไม่ได้ตั้งใจหรอกจ้ะลูกจ๋า

เพราะว่าดิฉันเนี่ยหันขอบไปเจอลูกเหมือนกัน

เป็นเพราะไอ้เอฟเฟคจากตรงนี้หรือเปล่า

แต่ว่าทุกวันนี้ลูกดิฉันยังกลัวคุณชนะอยู่เลยนะคุณจูด้ง

พอคลอดมาปุ๊บเจอหน้าคุณชนะนี่ร้องกรี๊ดเลย
จำได้ตอนที่คุณชิสาจังท้องอยู่อะค่ะ
ผมตะโกนใส่ท้องเขาทุกวันนะ พูดพูดบ่อยกว่าสามีดิฉันอีก
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงผมนี่ร้องไห้เลยนะ

หยอกกันเล่นแต่ว่าเรื่องแม่ลูกแบบนี้ก็น่ารักดี
นี่น่ารักแบบนี้เอามาให้ดูกันนะฮะ แล้วก็ย้ำกันอย่างนี้
เหลืออันสุดท้ายแล้วถ้าใครอยากได้โอ้โหกติกาง่ายมากเลย
ไลน์มาคุยกัน ใช่นี่ฮะไลน์มาคุยกันว่าคุณผู้ชมสบายดีไหม
ไม่ใช่ไลน์มาคุยว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเห็นอะไรพิเศษในรายการ
คู่กัดสะบัดข่าว นี่ใช่ไหมพิเศษแบบนี้แหละครับ นี่ไงยกตัวอย่างความพิเศษ
คุณผู้ชมส่งกันมานะครับบอกเลยนะว่าใกล้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเฉลยผู้โชคดีนะครับ
ใน วันศุกร์นี้อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะและทุกข้อความที่ส่งมานั้น
มีประโยชน์ต่อพวกเรามากแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างดีเลยขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วมารอลุ้นกันนะคะ

วันนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพทิ้งท้ายน่ารักกันหน่อย

ก็เป็นภาพของพี่ชายที่เต้นโชว์กับน้องชายค่ะ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ